ในฐานะคนที่อยู่ประชาธิปัตย์มายาวนานของคุณอภิสิทธิ์ฮะ
ผมถามด้วยความรักความเคารพผมย้ำคำนี้เสมอ
ถามไม่ได้หมายความว่าคิดผมถามตามข่าว
เวลาคนเขาล้อกันนะในโซเชียลเขาล้อกันว่าพรรคประชาธิปัตย์เป็นแมงสาบ
คุณวิเชียรรู้สึกยังไงบ้าง มันมันมาจากไหน?คืออันเนี้ย
คืออย่างนี้ที่มาของคำนี้ ก็คือว่าเนื่องจากประชาธิปัตย์เนี่ย
ผ่านมาหลายสถานการณ์ อยู่รอดมา ทั้งที่เผชิญกับการต่อสู้อะไรมาเยอะแยะ ครับ
และคนก็เคยมาพูดถึงว่า ไอ้วิวัฒนาการของ สัตว์เนี่ย อืมอืม

แมงสาบเนี่ย มันเป็นสัตว์ที่มันไม่สูญพันธุ์ ครับ

มาได้ทนทานนั่นคือที่มาของมัน
ไม่ได้เป็นการสับพยอกว่า
แต่ว่าแน่นอนคนคิดถึงแมลงสาบก็ไม่ได้คิดถึงแค่การอยู่ทนอยู่ยงคงกระพัน
มันก็มีเรื่องอื่นที่ตามมา มันก็เลยกลายเป็นจุดที่มาโจมตี
อยากจะอธิบายอะไรบ้างเวลาคนเขาพูดนะฮะอาจจะรู้หรือไม่รู้ที่มาก็แล้วแต่นะ
เวลาคนเขาเปรียบเทียบว่าประชาธิปัตย์คือแมงสาบ อยู่ได้ทุกที่ไม่ว่า ทหารไม่ว่าพลเรือนเอาอย่างนี้
หรือว่าไม่ว่าใครจะเข้ามาเราสามารถเข้าได้หมดเป็นรัฐบาลได้หมด
จริงความหมายมันไม่ใช่เข้าได้หมดนะครับความหมายคือว่ามันต่อสู้กับใครมาเนี่ย
จะต่อสู้กับทหารต่อสู้กับทุนเสียเปรียบอะไรมาอย่างไรเนี่ยแต่มันไม่สูญพันธุ์ นะครับ ครับ

ไม่ใช่นี่คือนี่คือที่มาของมันตอนแรกตอนที่มีคนพูดเรื่องนี้ขึ้นมา ตอนแรก
ที่มีการพูดเรื่องนี้ขึ้นมานะครับเข้าใจว่าคนที่พูดเนี่ยก็ไม่ได้เจตนาจะให้มองในเชิงลบด้วยซ้ำ นะครับ
แต่ว่าแน่นอนพอพอมีการเปรียบเทียบอย่างนี้ขึ้นมา คนก็จับในจุดที่มันเป็น ภาพลักษณ์ในเชิงลบ
ปัญหาประชาธิปัตย์ตอนนี้ไม่ใช่ต้องมานั่งอธิบายแหละว่ามันเป็นยังไง
ปัญหาของประชาธิปัตย์ตอนนี้คือต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าการอยู่มาเนี่ยมันจะเป็นคุณประโยชน์กับสังคมต่อไปในอนาคตยังไง อ่า
นี่คือโจทย์ ยิ่งเราไม่สามารถทำให้สังคมเห็นได้ชัดว่าสิ่งเหล่านี้มันคือตัวตนของเราที่จะเป็นประโยชน์เนี่ย ครับ
คนเขาก็จะมองข้ามเราไปแล้ว นะครับเพราะปัจจุบันเราเป็นพรรคการเมืองขนาดเล็กและขนาด กลางหรือเล็ก นะครับซึ่งแสดงบทบาทได้ค่อนข้างจำกัดอยู่ในระบบ อืม อืม ครับ
โหเจ็บปวดนะ เวลาประชาธิปัตย์บอกว่าเราเป็นพรรคขนาดกลางและขนาดเล็ก ในฐานะคนที่อยู่มาเกือบ สี่สิบ ปี นะคุณพิสิทธิ์พรรคเราเป็นพรรคขนาดเล็กนะครับครับ
คือเราก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนี้นะครับแต่ว่าเราเราต้องมองให้ให้ออกมองให้ขาดว่าถ้าเราจะกลับไปฟื้นสถานะเดิมเนี่ย อะไรที่ทำให้เราเคยอยู่ในสถานะนั้นได้ ครับ
ซึ่งผมยืนยันว่ามันเป็นความแตกต่างจากพรรคการเมืองอื่น ซึ่งถ้าเรา ทิ้งสิ่งเหล่านั้นไป เราคงไม่สามารถไปแข่งขันได้อืม
วันที่อยู่ในรถวันที่โดนทุบรถไม่ได้บอกว่าเป็นใครหรือไม่อย่างไรฮะเหตุการณ์มันผ่านไปแล้วเราก็เรียนรู้จากมัน ตอนนั้นยังอยู่ในรถเล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ฟังหน่อยสิ
ก็ มันเกิดอะไรขึ้น?
คือวันนั้นก็ไปแถลงข่าว นะครับที่กระทรวงมหาดไทย นะครับเพื่อประกาศภาวะฉุกเฉินนะครับ ก็ถูกผู้ชุมนุมมามามาล้อมรถแล้วก็ คงปลุกระดมกันอยู่ ครับอืม ครั
ทำนองว่า ทางรัฐบาลใช้ความรุนแรงที่จะใช้ความรุนแรงก็ ทำให้คนกรูเข้ามาแล้วก็พยายามจะเข้ามาทำร้าย
ก็ถูกล้อมอยู่ประมาณ น่าจะเกือบ ยี่สิบ นาที
ตอนหลังเนี่ยสามารถที่จะ คนขับรถสามารถจะถอยรถแล้วก็ชนประตูกระทรวงมหาดไทยหนีออกมาได้

อันนี้พูดชัดครับยืนยันมาตั้งแต่ต้นแล้วก็ผมว่า
คนที่อยู่จำเหตุการณ์วันนั้นได้เนี่ยก็ก็ชัดเจนอยู่แล้วครับจะไปไหนได้ครับ อืม
ตอนนั้นคิดอะไรอยู่ครับคุณพิสิทธิ์ เสร็จแน่เลยคุณพิสิทธิ์บอกกับผม
ใช่ไหม ก็คิดไม่ออกนะว่าว่าจะ จะหลุดจะหลุดจากตรงนั้นออกมาได้อย่างไรมาเร็ว มาก
ครับ อืมอืมอืมรถกันกระสุนด้วย
ครับแต่ว่าก็ถูกทำร้ายไปเยอะและเริ่มเริ่มมีรอยร้าวเริ่มอะไรแล้วแล้วก็ เสร็จจากเหตุการณ์ก็ ตัวถังก็ใช้การไม่ได้แล้ว ครับ
ค่ะ ถามด้วยความรักอีกทีนะฮะ บทเรียนครั้งนั้นมัน มันสอนอะไรเรามาจนถึงปัจจุบันบ้างครับคุณอภิสิทธิ์ ความขัดแย้งตอนนั้นนะครับ
คือ มันเรายังหาคำตอบไม่ได้นะครับ คือถ้าเราหาคำตอบได้เนี่ยผมเชื่อว่า ไอ้ความขัดแย้งหลังจากนั้นที่มันเกิดขึ้นมาอีกและอาจจะเกิดขึ้นต่อไปเนี่ยมันก็คงจะมีวิธีการคลี่คลายที่ดีกว่านี้ นะครับ ครับ อืม อือ ๆ ๆ ๆ
แต่ว่าเราก็คิดว่า พยายามที่จะ หาทางที่จะ ทำอย่างไรให้มันมี รูปแบบวิธีการที่จะเป็นที่ยอมรับ ในการที่จะ อืม ไม่ให้ความแตกต่างมันรุนแรงไปจนกระทั่งเกิดการใช้ความรุนแรงกัน ค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป